ส่วนทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราได้มีโอกาสสัมภาษณ์พิเศษกับผู้ว่าพยาว

นายนโรงศักดิ์โอสธนากรนะครับ
หลังจากที่ผ่านพ้นภารกิจในการเป็นผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการร่วม
ค้นหาผู้สูญหายในวรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
นี่คือตำแหน่งพิเศษในช่วงเวลา สิบเจ็ด วัน
ที่ผู้ว่าพยาวคนนี้นายนโรงศักดิ์คนนี้ต้องรับผิดชอบ

คือการเป็นผู้นำสูงสุดในภารกิจที่ยิ่งใหญ่ครั้งนี้นะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราไปพูดคุยกับผู้ว่า

โอ้โหตอนภารกิจสิบเจ็ดวันนอนสักกี่ชั่วโมง
ท่านผู้ว่าอยากกินอะไรและมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไร

เราฟังเสียงการสัมภาษณ์พิเศษผู้ว่าพะเยาคนนี้ครับ

เรายังไม่รู้เลยว่าภารกิจของเราจะยิ่งใหญ่ขนาดนี้

เราคิดว่าเขาติดถ้ำก็คือติดถ้ำเดี๋ยวก็ส่งคนเข้าไปหา

แต่พอวันเวลาผ่านไปโอ้โห
ความยากนี่มันเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลย
ถ้าถามว่าเอามาจากไหนก็เอาจากคนที่นักต่างชาติหรือใครที่เข้าไปแล้วมาบอก
แต่คนที่ไม่อยู่หน้างานเนี่ยเขาวิจารณ์วิจารณ์เนี่ยเขาไม่อยู่หน้างาน
เขาไม่รู้หรอกว่ามันยากง่ายขนาดไหน
แต่จะยืนยันว่าภารกิจนี้ยากมาก
คืนนี้ก็คงจะขอพักผ่อนบ้าง นะครับ อ่า
เพื่อให้ร่างกายมันเฟรชกลับมาทั้งหมด สิบเจ็ด วันเนี่ย
นอนประมาณสักสิบเอ็ดชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นเอง
ผมอยากจะนั่งชิลนะฮะ
แล้วก็จริงๆแล้วอยากจะอันอยากจะทำอันหนึ่งนะ อะ
อยากจะทำอันหนึ่งจริงอยากจะเขียนประสบการณ์
ดีนะ เออ อืมเขียนหนังสือใช่ไหมคะ
เขียนหรืออะไรสักอย่างหนึ่งว่าเล่าประสบการณ์ที่ถอดเป็นบทเรียน
ในมุมของเรานะไม่ได้มุมของวิชาการ
สิ่งที่อร่อยที่สุดในงานหน้าฟิลนะฮะ
คือก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละกับกับข้าวไข่เจียว
คือเวลาอะไรที่มันร้อนเราอยากกินอะไรที่มันร้อน
แต่ถ้าถามวันนี้อยากจะกินอะไรนะฮะ
ก็ อาจจะไปหาราเมงหรืออาหารญี่ปุ่นกินบ้าง
ราเมงแล้วนี้ต้องราเมงแล้วใช่ ไหม ร้อนๆใช่ไหม ราเมง
ร้อนๆนะเออถ้ามีโอกาสนะ
อาจจะต้องไปหาราเมงร้อนๆร้านดีๆกินสักนิดนึง

ทุกคนก็ ทำภารกิจของตัวเอง
พอประชุมเช้าเสร็จจะออกมาแถลงข่าวตอนเช้า
มีหัวหน้าส่วนท่านหนึ่งนั่งประชุมอยู่ด้วย
ก็เดินมาถามผมว่าผมแขวนพระอะไร

หยิบพระให้ท่านดูว่าผมแขวนพระอะไร
ท่านก็พูดว่าเออพระของท่านผู้ว่าเนี่ย
เป็นพระที่ดีเหมาะสมกับสถานการณ์อยู่แล้ว
แล้วท่านก็หยิบผ้าจากคอท่านปลดให้ผมองค์หนึ่ง
ท่านบอกว่าในสถานการณ์ตรงนี้ในสถานที่ตรงนี้
ท่านควรจะแขวนองค์นี้อีกองค์หนึ่ง
แล้วท่านก็บอกว่าให้ถือองค์นี้ไปในถ้ำด้วย

วันนั้นพอมีเวลาว่างผมก็ถือองค์นี้แล้วผมก็สวดมนต์
แล้วผมก็เข้าไปในถ้ำปรากฏว่าคืนนั้นเราเจอเด็กจริงๆ
ท้าวเวสสุวรรณเป็นเจ้าแห่งเทพทั้งปวง
ที่ดูแล ธรรมชาติดูแล จะบอกว่ารุกขชาติต่างๆ
ทุกคนที่อยู่ในป่าไม้อะไรก็ตาม
จะเคารพพระองค์ท่านเคารพเคารพท้าเวสสุวรรณ

มันยากมาก แต่การรวม ศักยภาพของคนที่เด่นแต่ละเรื่อง
มาจากทั่วโลกได้ มารวมกันที่นี่ได้

มารวมอยู่ที่เนี้ยแล้วมาปฏิบัติภารกิจได้
แต่สิ่งที่ทำได้ก็คือว่าทุกคนมีพลังใจ
ทุกคนช่วยกันค้นหาว่าอะไรจำเป็นอะไร

สิ่งตรงนี้มันเป็นพลังที่เกิดจากความสามัคคีของทุกคน
เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือว่า
มันก็เป็นมอตโต้เดิมที่บอกว่าสามัคคีคือพลัง

ใช่ค่ะดิฉันมีโอกาสได้ฟังสัมภาษณ์

บอกว่าโอ้โหช่วงที่เกิดสถานการณ์เนี่ยนะ
คือทั้งลูกทั้งภรรยาเอง
เป็นห่วงส่งไลน์หาท่านผู้ว่าตลอดเลย

สักข้อความเดียว ซึ่งท่านผู้ว่าก็บอกเหมือนกัน
บอกว่าคนส่งไลน์มาเยอะส่วนใหญ่จะถามทั้งนั้น

คือเขาบอกว่าผมตั้งใจอ่านแต่ไม่ตอบอยู่แล้ว